คุณผู้ชมครับช่วงนี้จะพาไปดูความทุกข์ความเจ็บร้อนของครอบครัวนี้ครับ
ช่วยได้ช่วยถ้าช่วยไม่ได้ก็ส่งกำลังใจไปให้เขาแล้วกัน
คุณแม่คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้ว
เขาประกาศขายตายตัวเองต้องการเงินไปรักษาลูก
ซึ่งป่วยเป็นโรคร้ายถึงสองโรค
เจอโควิดตกงานรถโดนยึดเงินก็ไม่มี
ตัวเองก็ไม่มีเงินลูกก็มาป่วยทำยังไง

ขอเถอะอยากให้ลูกหายจากอาการป่วยทั้งไข้สมองอักเสบแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เด็กน้อยคนนี้อายุห้าขวบเป็นน้องผู้ชายครับ
นะเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานทำให้ผู้เป็นแม่นี่บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะ

ชื่อว่านางสาวการดาศิลาอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็อยากให้ลูกหายอยากให้ลูกชายหายป่วยจากโรค
ไข้สมองอักเสบกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ลูกชายเป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
หมดเงินไปกับเรื่องของการรักษากับเรื่องของการเดินทางเยอะแยะมากมาย

นำซ้ำยังเจอกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เข้าไปอีก
ชีวิตมันก็ลำบากแล้วลำบากเล่าอยู่อย่างนั้นอีก
สามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ที่เคยทำเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์รถจักรยานก็ตกงานอีก
น้ำรถยนต์ที่เคยใช้ตอนเป็นเซลล์ก็ถูกยึดอีก
คุณผู้ชมดูสิฮะอะไรมันจะทุกข์ซ้ำทุกซ้อนขนาดนั้น
สุดท้ายตอนนี้ต้องหาเงินเท่าที่ทำได้คือ
ก็ต้องไปใช้แรงงานรับจ้างกันไปได้วันหนึ่งสามร้อยบ้าง
วันก็ไม่ได้บ้าง บางวันก็ไม่มีเงินบ้าง นะฮะ
ลูกป่วยสุดท้ายไปหยิบยืมเงินคนมาเป็นหนี้สินตอนนี้ล้นพ้นตัวแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงแล้ววิงวอนหน่อยเถอะ
ใครก็ได้ช่วยทีถ้าไม่มีจริงฉันยอมขายไตฉันแล้ว
เพื่อให้ได้เงินมากินมาใช้หนี้แล้วก็รักษาลูกชาย

ความเดือดร้อนของเรานี่เราเราทราบว่าเราคิด
เหรอ ใช่พี่แบบได้หมดนี้หมดเส้นเลยคนได้รักษาลูก ได้ยาวอะไม่ต้องแบบดิ้นรนไปนี่แบบ อืม อืมเดี๋ยวเราไม่เป็นห่วงตัวเองอะ รู้ไหมว่าการค่ายไตนี่มันทำให้หลังร่างกายเรานี่จะไม่สมดุลแล้วรู้ไหม แต่ใส่เลยถึงทำอะ ลูกอะ

ที่เขามีหน่อยหรือว่าใครอยากจะช่วยเหลือในการโอนเงินไปให้เขาเป็นทุนรอในการต่อชีวิต ในการซื้ออาหารกินในการช่วยในการรักษาพยาบาลก็โอนไปได้ตามที่เลขบัญชีขึ้นที่หน้าจอแล้วธนาคารกรุงไทยสาขาทุ่งใหญ่
นะชื่อบัญชีก็นางสาวกันดาเพื่อเด็กชายอนุชิตนะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้วใครอยากโทรไปช่วยเหลือต่างๆเอาข้าวของไปให้เอาอะไรไปให้ก็แล้วแต่ก็เบอร์โทรทั้งหมดทั้งมวลอยู่บนหน้าจอแคปไว้ถ่ายไว้ก็ได้แล้วก็ลองช่วยกันใครที่พอมีกำลังก็ช่วยเหลือหน่อยแล้วกัน นะครับอะสู้ๆแล้วกันนะฮะคุณแม่กันดาครับ ค่ะ